อีกหนึ่งเหตุการณ์ไล่ฟันเหมือนกันครับแต่ว่าเหตุการณ์นี้กลางหมู่บ้านเลยครับ
แล้วคู่กรณีเนี่ยอายุสิบหกกับสิบเจ็ดฟังแล้วน่าตกใจนะฮะ
โอ้โห สิบหกกับสิบเจ็ดถือมีดไล่ฟันไล่แทงกันตกใจทั้งหมู่บ้านไปชมครับ
คุณมิ้นคุณผู้ชมดูทันไหมครับถ้าไม่ทันให้ดูอีกรอบหนึ่งประมาณห้าโมงเย็น
ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นชาวบ้านเห็นไหมฮะเขาเริ่มมองแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
มีคนเสื้อส้มวิ่งนำหน้าไปแล้วถืออะไรบางอย่างในมือ

ส่วนอีกคนหนึ่งไม่ใส่เสื้อใส่แต่กางเกงสีดำเดินมา
พยายามไล่ตามนะแต่คงตามไม่ทันแล้วเอามือกุมคอเอาไว้

เนี่ยครับสักพักหนึ่งเหมือนจะยืนไม่ไหว
เดินโซซัดโซเซมาแล้วเดี๋ยวจะเห็นภาพเขาคือ

โดนมีดฟันคอมาต้นคอด้านซ้ายเอาแผลเวอะเลยนั่ง แล้วฮะโอ้ย
จังหวะคือนั่งก็ไม่ไหวทิ้งตัวลงนอนกับพื้นเลย

เนี่ยเนี่ยโอ้ยล้มแล้วอะ
นี่คือในโอมครับอายุสิบหกครับ ในโอมเป็นแผลที่บริเวณต้นคอด้านซ้าย
ต้องพาตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งที่วิ่งวิ่งแจ้นไปตอนแรก
เสื้อส้มนั่นชื่อในก๊อตอายุสิบเจ็ดฮะค่ะสองคนนี้เป็นญาติกันฮะ
เป็นลูกพี่ลูกน้อง ก๊อตเองเห็นว่าก็มีแผลเหมือนกัน อืม
ด้านหลังถูกแทงไปสองแผลด้วยฝีมือของโอม ส่วนโอมเองก็โดนก๊อต
ฟันฉับลงมาแผลเวอะที่บริเวณต้นคอครับ โอ้ยลึกสามเซนเลยเหรอคะ

อายุสิบหกสิบเจ็ดเองแล้วดูชาวบ้านมากันทั้งชุมชนเลยครับ
เย็นเมื่อวานนี้ครับ พิกัดจุดเกิดเหตุอยู่ที่อำเภอจังหาร
จังหวัดร้อยเอ็ดครับในพื้นที่บ้านปาฝาตำรวจจังหารก็รับแจ้ง
ก็เลยรีบมาตรวจสอบนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลเบื้องต้นในโอมเนี่ย
เย็บไปเป็นสิบสิบเข็มนะครับส่วนตัวของในก๊อตอายุสิบเจ็ดเนี่ยนะฮะ
วิ่งหนีไปหลังจากนั้นก็ต้องไปส่งโรงพยาบาลเหมือนกัน
เพราะว่าก็มีแผลจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่สิบครับ
วันนี้พิตินักข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบครับ
ไปได้ภาพวงจรปิด เป็นวินาทีที่แม่ของในโอมเนี่ย
ออกมาช่วยเหลือลูกแล้วก็นำตัวขึ้นรถของผู้ใหญ่บ้าน
จังหวะนี้ครับหิ้วปีกเลยฮะสี่คนครับแขนสองขาสองหิ้วแบบนี้
แล้วจะเอามาขึ้นรถของผู้ใหญ่ครับเพื่อไปส่งโรงพยาบาล
ถอยรถออกไปรับแล้วครับนี่นะฮะ ตอน สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาที
หลังเกิดเหตุประมาณสักยี่สิบกว่านาทีครับอันนี้เป็นภาพวงจรปิดเพิ่มเติม
ที่ได้มาวินาทีส่งคนเจ็บไปโรงพยาบาล อีกภาพหนึ่งครับเป็นช่วงที่ในก๊อต
คนเสื้อส้มที่วิ่งแจ้นนำหน้าไปจำได้ใช่ไหมครับถือมีดแล้วไปขอความช่วยเหลือ
จากคนในหมู่บ้านก็คือภาพนี้ นี่โดนแทงมาที่หลังสองแผลนะฮะ
คือเดินตัดผ้าไปตรงนั้นแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือ เราไปคุยทีละคนเลยละกันครับ
มันเกิดอะไรขึ้นเป็นลูกพี่ลูกน้องกันแท้อายุสิบกว่าเองเอามีดมาไล่ฟัน
ไล่แทงกันทำไมนี่คือแผลที่ต้นคอของน้องโอมครับ เย็บมาแล้วสิบสองเข็มครับ
กลับมารักษาตัวต่อที่บ้านน้องโอมเล่าว่าผมกับก๊อตเป็นญาติกันเด็กๆนี่โตมาด้วยกัน
เล่นมาด้วยกันแต่วันที่เกิดเรื่องเนี่ยช่วงเย็นเมื่อวานนี้ก๊อตเขาเดินมา
จะมาเอามือถือผมผมก็เลยบอกไปว่าเฮ้ยจะมาขโมยมือถืออีกแล้วป่ะเนี่ยก็เลยทะเลาะกัน
ปมเหตุจากเรื่องของมือถือครับ ก๊อตเข้ามาชกที่หน้าผมก็เลยชกคืน จากนั้นก๊อตไปหยิบกรรไกรมา
ตัวผมเองเนี่ยรีบไปหยิบมีดก๊อตหยุดตอนนั้น แล้วผมก็เลยไล่ก๊อตกลับบ้าน เหมือนจะจบนะฮะ ค่ะ
ก๊อตเดินออกไปหน้าบ้านแล้วเคลี้ยงก้อนหินใส่ เคลี้ยงก้อนหินเสร็จปั๊บผ่านไปอีกสองนาที เอ้า
ก๊อตย้อนกลับมาคราวนี้มาพร้อมกับมีดครับแล้วมาฟันฟันตอนแรกเนี่ยกะว่าเข้าหน้าเขาเลย
แต่ว่าโอมหลบทันครับโอมเอียงตัวหลบหน้าเลยไม่โดนคมมีดมาเลยฉับไปที่บริเวณต้นคอด้านซ้าย
จากนั้นผมก็เลยไล่แทงคืนนี่คือสิ่งที่โอมเล่านะครับ ทำไมต้องทำก๊อตขนาดนั้นด้วยล่ะโอม
แล้วทำไมต้องไปดุเขาด้วยเขาแค่จะมาเอามือถือ คือทางฝั่งของโอมบอกว่าก๊อตเป็นคนขี้ขโมย
ก๊อตเป็นคนขี้ขโมยเคยเตือนแล้วว่าอย่าทำแต่ก๊อตก็ไม่ฟังแล้วเคยจะมาทำร้ายแล้วด้วยครั้งหนึ่ง
วันที่เกิดเรื่องผมก็กลัวว่าเขาจะมาขโมยมือถือในรอบนี้ก็เลยเตือนไป
และนั่นแหละอาจทำให้ก๊อตไม่พอใจโมโหก็เลยก่อเหตุครับ
แม่ของน้องโอมว่ายังไงรู้ไหมครับแม่บอกว่าแม้ว่าเราสองคนนี้สองครอบครัวนี้จะเป็นเครือญาติกันก็ตาม
แต่ทำลูกแม่ขนาดนี้ยอมไม่ได้หรอกและถ้าหากว่าเมื่อวานนี้ลูกแม่ไม่สู้ล่ะ
ลูกแม่อาจจะถึงตายหรือเปล่า นี่ขนาดสู้ก็ยังแผลเวอะเลยนะฮะ นี่ขนาดสู้แล้วนะ
แล้วมีประโยคหนึ่งคุณมิ้นคุณผู้ชมอันนี้โอ้โหน่าตกใจมาก
แม่พูดว่าอยากให้มีหน่วยงานมาจัดการกับคนที่มีปัญหาทางจิต
ใครอะเนี่ย อ้าวลองฟังคุณแม่ก่อนครับ แม่หมายถึงใครคะ
อยากให้มีหน่วยงานเข้ามาดูแลค่ะ แต่มันเกิดครั้งนี้ได้แล้วครั้งต่อไปล่ะค่ะ
ถ้ามันไม่ใช่แค่นี้ล่ะอันนี้ยังดีนะลูกหนูเป็นแค่นี้
ถ้าเกิดคอขาดเนี่ย อีกนิดเดียวก็จะถึงหลอดลมแล้วค่ะ
ความรู้สึกมันก็เจ็บอะค่ะ แต่อีกส่วนหนึ่งก็ก็คือญาติ
ถ้าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย แม่น่าจะหมายถึงก๊อตหรือเปล่า
คู่กรณีของลูกแม่ ที่บอกว่าอยากให้มีหน่วยงานมาดูแลเรื่องของปัญหาทางสภาวะจิตเนี่ยนะฮะ ค่ะ
เราไปตามหาความจริงเรื่องนี้กันหน่อยไปที่บ้านของก๊อตครับ
ได้คุยกับแม่ของน้องก๊อตแม่ก็บอกว่าอ้าวคุณดูนะอันนี้คือยาที่ลูกแม่ต้องกิน
เป็นยาเกี่ยวกับประสาท ยาเกี่ยวกับระบบประสาทครับ
แม่บอกว่าลูกยังต้องกินยานี้อยู่ตลอดเลยคุณนักข่าว
ปกติแล้วเนี่ยลูกแม่เขาจะเป็นคนเงียบแต่ว่าถ้าหากไปเล่นกับเพื่อน
เขาจะสนุกร่าเริงตามปกติแล้ววันที่เกิดเรื่องมีคนวิ่งมาบอกว่า
เด็กฟันกันก็เลยวิ่งออกไปดูตอนนั้นไม่เห็นลูกชายนะกลับมาถึงบ้าน
อ้าว เลยเพิ่งรู้ว่าก๊อตกลับมาถึงบ้านแล้ว แล้วข้างหลังเนี่ยมีเลือดออกด้วย
ก็เลยขอให้คนเนี่ยพาลูกแม่ไปส่งโรงพยาบาล สาเหตุแม่ก็คิดว่าส่วนหนึ่ง
น่าจะมาจากว่าลูกชายแม่เนี่ยลืมกินยาที่หมอให้มาด้วย
แล้วแม่ยืนยันว่าจากนี้ไปจะดูแลลูกอย่างเข้มงวดมากขึ้นกว่าเดิมครับ ยามมื้อแลงแม่ก็บอกจัดให้มันนั่นล่ะยามมื้อเช้ามื้อวานนี่แม่ก็บ่ได้เอาให้มันกินตัวเที่ยก็บาง
แม่ก็ตัดไหนบางทีมันก็กินของมันเองกินก่อนแล้วมันกินของมันเองแต่หมู่บ้านเนี่ยมันบ่กินมันลืม เมื่อวานไม่ได้กินไง
ลืมแล้วก็เลยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดเรื่องราวบานปลายแบบนี้หรือเปล่า
ทีมข่าวของเราพี่ติมีโอกาสได้คุยกับน้องก๊อตด้วยครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าคือตอนที่ผมไปถึงบ้านของโอม
โอมเขาหาว่าผมจะมาขโมยมือถือทั้งทั้งที่ผมจะมาขอยืม
ผมไม่ได้ว่าจะมาขโมย และหลังจากนั้น
อายุน้อยกว่ามาขึ้นมึงขึ้นกูได้ยังไงอาวุโสไม่มีเลย
ผมเป็นพี่เขานะทนไม่ไหวก็เลยชกต่อยกัน
แล้วก็กลับมาเอามีดแล้วไปฟันในโอม
ส่วนที่ในโอมบอกว่าตัวผมเป็นคนชอบขโมยของ

แล้วก็ให้เหตุผลบอกว่าชอบกินก๋วยเตี๋ยว

ลองฟังน้องหน่อยฮะ

ทำไมขึ้นขึ้นกูมึงถึงจะต้องไปฟันนะครับหนู

คือน้องยอมรับว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็คงจะไม่ทำนะครับ
แต่ดูน้องคุยกับพี่ติก็ดูมีสติแล้วก็คุยรู้เรื่องอยู่นะ

อย่างไรก็ตามครับตำรวจโรงพักจังหารจะเชิญตัวเยาวชนทั้งสองคน
ก็คือทั้งน้องโอมแล้วก็น้องก๊อต

ตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งความใคร
เดี๋ยวหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ